หาเพื่อนบ้านกันหน่อยค่ะถ้าพูดถึงปัญหาเพื่อนบ้านหลายคนก็จะบอกว่า
จอดรถ ต้นไม้ สัตว์เลี้ยง อันนี้เสียงดังค่ะ อ่า ใช่ใช่ อ่าถูกต้อง
เสียงดังนี้ก็เจอเนี่ย แล้วเป็นเพื่อนบ้านแบบไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นนะ
อยู่ห่างกันประมาณแบบหกร้อยเมตรได้จัดงานวันเกิดกัน
เพลงนี้กระหึ่มลั่นเลยทีเดียวค่ะทีนี้ไม่ได้มีแค่เพลงจุดพลุด้วย
เปิดเพลงเสียงดังจุดพลุด้วยเพื่อนบ้านก็เลยโทรแจ้งตำรวจบอกว่า
ช่วยบอกเขาทีว่าดึกแล้วช่วยเบาลงหน่อย
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะเพื่อนบ้านเจ้าของงานวันเกิด

จุดแป๊บเดียวแต่คือบ้านหนูมันเป็นหมู่บ้านที่มันมีคนแก่
ใจเย็น พอแกอยู่เขาก็จุดนานไหมล่ะเขาจุดแป๊บเดียว ใจ

มึงมาบอกมึงแจ้งตำรวจมามึงมาคุยกับกูดีๆสิ ไม่
ตอนแรกหนูจะมาแล้วแล้วหนูก็เลยถามเขาว่ามัน
ทำอะไรเขาไม่ได้จัดจุดทุกวัน
แต่คือบ้านหนูมันมีหมาหนูมันก็หายไปไง
กูรู้ บ้านกูก็มีคนแก่มึงเป็นอะไรอะ

เออน่ะ เรื่องอะไรไม่รู้ มึงอะผิด มึงแจ้งมาทำ

ปีหนึ่งเขาจัดทีเดียวเขาจุดพูดสองแป๊บเอง

จุดพลุสองแป๊บนี่เป็นยังไงสองแป๊บ
ก็คือมันอาจจะดังปั้งปั้งอย่างนี้ไหมคะ เออ ไม่แล้วแหมแต่

ถ้าไฟไหม้บ้านใครเดี๋ยวรับผิดชอบเองนี่ไหวเหรอ
ไม่คือมันไม่ควรเกิดไงคุณจะรับผิดชอบไหวไม่ไหวไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นคือถ้ามันไหม้เขาเดือดร้อน
ก็ไม่ได้จัดทุกวันไงคุณภาคภูมิคุณไม่ได้ฟังเขาเลยเหรอฮึ

แต่อันนี้ลูกบ้านเขาบอกเอ้ยเพื่อนบ้านเขาบอกเขาก็ไปถามดี

เออแล้วยังไงอะก็แจ้งมาทำไมตำรวจอะ

เห็นเสื้อกากีแวบไปแวบมาในกล้องไหมคะ
อันนั้นคือตำรวจนะคะ ไอ้ที่ด่ากันนี่ต่อหน้าตำรวจนะคะ ตำรวจมา
ครับ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นใจเย็น เอออันไหนเสียงตำรวจ โอ้โห

คือเรื่องของเรื่องเขาโกรธที่ว่าทำไมไม่มาพูดกับเขาดีล่ะ
แจ้งตำรวจมาลงอย่างนี้มันได้ไง
แล้วก็ด่าสาดเสียเทเสียแบบด่าหยาบคายอะค่ะ

เพื่อนบ้านบอกดูผิดอะไรอะก็พี่เสียงดังเนี่ย
หนูมีคนแก่อยู่เขาตกใจเขานอนไม่ได้
หมาหนูก็ตกใจเสียงผู้ตะเลิศออกจากบ้านไปเนี่ย
เขาบอกว่าก็ทำไมอะคนแก่อยู่ก็จุดได้
เขาใช้คำหยาบนะ แต่เขาบอกแต่ว่าแม่เธอก็จุดได้

นี่คือพลุสองแป๊บเมื่อกี้แป๊บที่หนึ่ง

คุณจุดพลุไงคะคุณคิดว่าพลุเป็นแบบไหนคะคุณภาคภูมิ
ว่าพลุลูกเล็กแค่พอเสียงดังสวยงาม
อันนี้มันลูกแบบงานวัดงานแบบงานที่แบบเขาเป็นงานใหญ่

หมาจะกัดเราไหม นี่ไงเออ

อันนี้จากเจ้าของคลิปเนาะน้องผู้หญิงเนาะ
บอกว่าตำรวจห้ามปรามแบบเกรงใจ
ห้ามแบบเกรงใจ เขาบอกห้ามปรามแบบเกรงใจ

เจ้าของคลิปก็เลยตัดสินใจส่งคลิปนี้ให้กับ
มินก็เอามาโพสต์ต่อเขียนบอกว่า
จัดงานวันเกิดเสียงดังมีการจุดพลุใกล้บ้านเรือนหลายหลังคาเรือน

ตำรวจอันนี้อันนี้คือเพจเขียนนะดิฉันอ่านตามเพจนะ

ในคลิปเป็นคนเลี้ยงดูตำรวจที่สพอยู่
ตำรวจให้น้องในคลิปน้องน้องที่เป็นเจ้าของคลิปอะ
ระวังตัวเรื่องความปลอดภัยที่จะถูกทำร้ายด้วย
ถามว่าตำรวจอยู่ตรงนั้นไหมอยู่ค่ะ

แถวแถวมราชพัฒน์รำไพพันนี

คลิปตอนต่อไปตีหนึ่งสี่สิบห้านาที

หลังจากที่ตำรวจได้เข้าไปคุยแล้วนะคะว่า เอ่อ
ให้บ้านเขาเนี่ยลดเสียงเพลง
ตัวเขาก็ไม่ได้ลดเสียงเพลงนะคะ
ตอนนี้ก็ตีหนึ่งสี่สิบห้าแล้ว เห็นไหมยังได้ยินอยู่เลย

กี่โมงฮะ ให้ทายค่ะ

แล้วมีวีดีโอในช่วงกลางวันด้วยนะ
บอกว่าเออมีตอนต่อไป

ใช่ วันรุ่งขึ้นช่วงกลางวันเขาบอกว่า

กลางคืนแทบไม่ได้นอนแถมยังต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงพลุ
เอาวันเกิดเขาเกิดกันวันเดียวไม่ใช่เหรอ

เออนี่ไงทีมข่าวเลยเอาไหนลงพื้นที่หน่อยละกัน
เจรจาไปฟังเรื่องราวจากสองฝ่ายหน่อย
เหตุการณ์นี้อยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ ครับ
น้องพลอยวัยยี่สิบสามปีคือเจ้าของคลิป
เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสองธันวาคม
ไหลยาวไปจนถึงเช้ามืดสามธันวาคม

แค่ต้องการให้ตำรวจไปตรวจสอบไม่ได้อยากมีปัญหาเลย
ตอนนี้พอตำรวจบอกว่าให้ระวังเรื่องความปลอดภัย

อยู่หมู่บ้านสิทธิบุตรค่ะ

หนูคิดแล้วว่า ก็คุ้มครองหนูได้ในในกฎหมายเนาะ

ในการไปโรงเรียนในการกลับบ้าน
ซึ่งซอยหนูเนี่ยก็ไม่ใช่ซอยที่ว่ามีการติดไฟอะไรสว่าง
หนูก็กังวลว่ากลัวจะโดนเล่นงานอะไรแบบนี้ค่ะ
เวลาคุยก็ต้องฟังความสองข้างใช่ไหมพี่อุ๋ย
เราก็ไปคุยกับคุณพี่ในคลิปที่ด่าไฟแลบเมื่อกี้เหมือนกันนะ

แกบอกว่าเป็นการจัดงานวันเกิดให้ลูกชาย
ลูกชายเจ๊อ่างนะ ลูกชายเจ๊อ่างแล้วเจ๊อ่างบอกว่าพี่ก็ไม่
รู้ว่าจะมีการจุดพลุกัน พี่ก็ขอโทษด้วย ห้ามปรามไม่ทัน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะจุดก็เป็นอย่างที่ในคลิปนะคะ แต่ถ้า มัน
ผิดพลาดไปก็ขอโทษน้องเขาก็แล้วกันแล้วแต่เขาจะดำเนินการทางกฎหมายก็ก็ยอมรับทุกอย่าง
อะจ้ะ
วันนี้น้ำเสียงพี่แกดูนุ่มนวลขึ้น
คือบอกไม่รู้ว่าเขาจะจุดพลุกัน

ใช่ทีนี้มีประเด็นเรื่องนักการเมืองมาร่วมงานใช่ไหม
คือถ้ากลับไปดูภาพคลิปแรกอะค่ะ

ตอนที่ด่าไฟแลบเนี่ยมันมีชื่อนักการเมืองอยู่
นี่เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดูนะตรงเสื้อนั่นน่ะ

ก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่าเขาไปร่วมงานจริง

ก็ไปงานตามคำเชิญของชาวบ้านนั่นแหละ
ก็ขออภัยด้วยละกันสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ก็ไม่รู้ว่าเขาได้คุยกันหรือยังนะระหว่างสองบ้านนะ
ใช่ค่ะก็อย่าให้มีเรื่องมีราวกัน

เจ้าของคลิปเขาหน่อยว่าเฮ้ยมันสื่อสารกันผิดพลาดหรือว่าอะไรยังไง

คือเรื่องเพื่อนบ้านเนี่ยโอ้โห

ผมต้องไปยกมือไหว้ขอโทษทั้งซอยเลย อ๋อเหรอคะ
โทษไว้ก่อนว่าเผื่อจะเสียงดงเสียงดังมีรถเข้ารถออกอะไรยังไง
คือเขาก็เพื่อนบ้านเขาก็เข้าใจดี

ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วมาเจอกันอย่างนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ